เอาคุณผู้ชมดูเคสนี้กันหน่อยจริงเกิดตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ
คือมีชาวบ้านคนหนึ่งเขามาร้องเรียนทำนองว่า
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเนี่ยค้างเงินค่าบูรณวัฒน์เกือบหนึ่งล้านบาท
เออแล้วเขาก็เลยเหมือนมีการแจ้งคงแจ้งความกล่าวหากันไป
ล่าสุดปรากฏวันนี้หมอปลาทนายภัยศาลและชาวบ้านคนที่ร้องเรียนคนนั้นน่ะ
คือไปหาท่านเจ้าอาวาสนะคุกเข่าไปเลยนะคะ
มีพวงมาลงพวงมาลัยไปขอคำมากรรมเพราะเขาบอกว่าเช็คแล้ว
ข้อเท็จจริงไม่เป็นไปตามที่ถูกร้องเรียนค่ะ
โปรดอภัยและงดโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สิ่งใดที่ท่านให้ไปหรือว่าท่านทำไปอาตมาก็ขอยกเป็นอโหสิกรรมไม่เป็นบาปเป็น
และผู้หญิงอีกคนนึงค่ะเธอชื่อวันวิสาประทุมวันนะคะ
เป็นชาวบ้านที่ร้องเรียนเรื่องนี้เข้ามากับหมอปลานี่แหละ
คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มแต่ต้นปีเธอมาร้องเรียนว่า
เธอเนี่ยเป็นหลานของนายสมเกิดซึ่งนายสมเกิดเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
นายสมเกิดเคยเป็นผู้รับจ้างก่อสร้างวัดมรุขนครที่ตำบลดอนนางหงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ตั้งแต่ช่วงปีสองห้าสามหกแล้วเธอบอกว่าตอนนั้นน่ะ
พระเทพวรมุณีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้น

ก็เลยเอาเอกสารหลักฐานไปร้องขอความเป็นธรรมกับหมอปลา
แล้วก็ออกเป็นข่าวแบบยิ่งใหญ่เลยอะค่ะ เพราะ ครับ
ก็เป็นที่รู้จักเนาะสำหรับพระเทพวรมุณี
ทีนี้นายอนัญชัยชายเดชในฐานะประธานทนายกองทัพธรรม
ก็มีการฟ้องร้องฐานหมินประมาทไปเมื่อต้นปี
จำได้ไหมคะที่เคยออกมาไลฟ์ด้วย
พอตรวจสอบแล้วปรากฏว่าข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ค่ะ
มีการไปก่อสร้างวัดมรุขันนครตั้งแต่ปี สองห้าสามหก จริง
แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระเทพวรมุณีเลย
เพราะท่านไปดูแลรับตำแหน่งเจ้าอาวาสปี สองห้า
เพราะฉะนั้นอำนาจการดำเนินการทั้งหมด
เป็นอำนาจของกรรมการบริหารวัดในตอนนั้น
ซึ่งนายอนัญชัยบอกว่าการฟ้องร้องครั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ซึ่งทั้งสามคนต้องนำเสนอต่อสื่อ สี่สิบหก สำนัก
และมูลนิธิกองทัพธรรมยืนยันว่าจะทำหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนา

ชื่อไหมครับเขาไป ดำเนินการเกี่ยวกับหลวงปู่แสง แล้วทำให้เกิด
นิธิทนายกองทัพธรรมขึ้น ตอนนี้มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย ได้ดูแลบำรุงพระพุทธศาสนา มีทนาย สามร้อยสามสิบเจ็ด คน ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ถ้าไม่มีสามคนนี้มันก็ไม่เกิดเหมือนกันนะหมอปลานะ
คือพอมีการกล่าวหากันในตอนนั้นน่ะนะ ค่ะ
ที่หมอปลาทนายภัยศาลแล้วก็ใครนะ
คุณวันวิสาหลานของนายสมเกิด
ทางท่านจ้าวาดวัดท่านก็เลยมอบหมายให้ทนายอนัญชัย ไปฟ้องร้อง

เลยฟ้องต่อศาลนะฮะ ฟ้องกับสพธาตุพนมส่งอายการอายการส่งถึงศาล
เป็นการฟ้องความผิดทั้งอาญาแล้วก็ทางแพ่ง

อาญาก็คือข้อหามินประมาทส่วนทางแพ่งเนี่ยเรียกค่าเสียหายห้าสิบกว่าล้าน

แล้วก็ให้ขอโทษต่อสื่อทุกแขนงสี่สิบหกสื่อ

เป็นเวลาเจ็ดวันสุดท้ายศาลท่านก็นัดสืบพยานแล้วก็ ทางฝั่งของผู้ที่ถูกฟ้อง

ตอนนั้นก็เลยมีการเจรจากลายเกลี่ยแล้วก็เนี่ยฮะจบลงด้วยการ

ใช่ค่ะซึ่งหมอปลากับทนายภัยศาลก็ยอมรับในความผิดพลาดบอกสำนึกผิด
และขอขมากรรมต่อพระเทพวรมุณีลองฟังนะคะ
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับอาจารย์อนันตชัยนะฮะที่ได้ให้มามีโอกาสได้ขอเข้ามาต่อพระนะฮะ
ก็ขอยืนยันต่อประชาชนตรงนี้ว่า ตัวทนายไพศาลหมอปลาพี่น้ำฟ้านะครับ
ยังยืนยันจะช่วยประชาชนต่อไป แล้วก็บำรุงพุทธศาสนาจะไม่ปล่อยให้อลัชชีอยู่ในวัดเด็ดขาดครับ พอทั้งสามคนทำพิธีขอขมากรรมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะทนาย
ชัยก็ให้หมอปลาทนายไพศาลและนางสาววันวิสาเนี่ยเซ็นเอกสารลงนามถอนหนังสือที่เคยร้องเรียนไปสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเอกสารที่ทั้งสามคนเซ็นนี้จะถูกส่งต่อให้กับสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนม และมูลนิธิกองทัพธรรมก็จะถอนฟ้องทั้งทางแพ่งและอาญาเช่นเดียวกัน ก็เอาเป็นว่าเคสนี้เนี่ยถือว่าจบลงด้วยดี
แล้วก็มีการขอขมากรรม และมีการขอโทษออกสื่อให้ครบเนี่ยเจ็ดวันสี่สิบหกสื่อ เดี๋ยวสักครู่